โอ้โหน้ำใสจังเลย
อยากจะไปแตะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวลงไปเล่นน้ำ
อากาศมันกำลังจะกลับมาร้อนแล้ว
สวัสดีค่ะรู้ก่อนร้อนหนาวกับดาวสุภาษามาแล้วค่ะ
อากาศกำลังจะกลับมาร้อนอีกแล้ว
หลายพื้นที่วันนี้ถ้าฝนตกลงมา
อาจจะเป็นฝนวันสุดท้ายของพื้นที่คุณได้นะคะ
และใครที่ตัดสินใจจะไปเที่ยวสถานที่ต่าง
น้ำตกอาจจะเป็นตัวเลือกที่ดีเพราะสัปดาห์ที่ผ่านมาฝนตกค่ะ
ช่วงนี้น้ำก็มากก็สวยแบบนี้แหละค่ะ
ฝนที่ตกลงมาทำไมเขาถึงจะน้อยลงล่ะ
ปัจจัยก็เกิดจากอย่างแรกเลยนะคะ
ลมหนาวหรือความเย็นที่มันมาจากประเทศจีนเมื่อวานเนี่ย

นอกจากนี้ค่ะยอมความร้อนตัว แอล ตัว แอล ตรงนี้ค่ะ
ที่เราเจออยู่ที่ประเทศเพื่อนบ้านของเรานะคะ

เขาก็ย้อยลงมาแถวฝั่งตะวันตกของประเทศไทยอีก
นี่จะทำให้ฝนน้อยลง
แล้วก็อากาศจะร้อนขึ้นค่ะ

ตีห้าสี่สิบแปดนาทีกับอีกสองวินาทีค่ะ
ฝนที่ตกนะช่วงเวลานี้จะมีภาคใต้ตอนล่างสุดเลย
แถวพัทลุงสงขลาแถวตรงนู้นนะคะต่ำๆตรงนู้น

เหนือนี่จะเป็นฝั่งตะวันออกที่ติดกับประเทศลาวนะคะ

จะมีฝนเล็กน้อยในช่วงเช้า
ส่วนฝนโดยรวมทั่วไปวันนี้ค่ะ
เน้นที่ฝั่งตะวันตกของประเทศไทย
ลากยาวมาตั้งแต่ภาคเหนือนู่นแหละค่ะ

แต่เขาจะเริ่มมาตอนช่วงบ่าย
หนักขึ้นเล็กน้อยแต่ไม่ต้องกังวลค่ะไม่

แต่จะเป็นลักษณะฝนมาไวไปไว

เกี่ยวกับเรื่องของเก็บผ้าเก็บผ่อนถ้าใครตากไว้

ใครที่ยังอารมณ์ยังติดอยู่กับการท่องเที่ยว

แถวอันดามันแล้วก็อ่าวไทย
คลื่นไม่ค่อยสูงเท่าไหร่ค่ะ
วันนี้นะคะ อากาศเนี่ยบางพื้นที่ร้อน

เหนือจะเห็นว่าเป็นสีเหลืองรวมถึงภาคใต้
เพราะเขามีป่าแล้ววันนี้ก็จะยังมีฝน

ก็คือภาคกลางค่ะ และภาคอีสาน มื้อนี้สิฮ้อนเด้อชาวภาคอีสาน ภาคกลางก็เช่นเดียวกันอุณห

พายุฤดูร้อนเข้ามาและลากยาวจนถึงเมื่อวานนี้